สำหรับการแข่งขันในอุตสาหกรรมธุรคมนาคมปัจจุบันนี้
หลังจากเสร็จสิ้นการประมูลคลื่นความถี่

เขาใช้ตัวเลขกลมว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท
ถามคำถามว่าจำนวนเงินแบบนี้จะเอาไปทำอะไรได้บ้าง

หรือว่าจะไปเที่ยวรอบโลกหรือว่าจะไปสร้างทางซุปเปอร์ไฮเวย์
พัฒนาระบบการสื่อสารของตัวเองให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ภายใน สาม ปีด้วยงบลงทุน เจ็ดหมื่น ล้านบาท
หลังจากพลาดหวังจากการประมูลใบอนุญาต
เพื่อขยายฐานลูกค้าให้เพิ่มขึ้นถึงสองเท่า
จากเดิมที่มีอยู่ สองล้านสามแสนเลขหมายครับ
สร้างเสริมประสบการณ์ลูกค้าด้วยการให้แพ็คเกจที่ดี
วันนี้เรามีการเปิดตัวแพ็คเกจที่ผมว่าก็ ไม่เคยเห็นมาก่อนในตลาดนะ
หากใช้งานครบตามจำนวนความเร็วก็จะถูกปรับลดลงครับ
อัตราแพ็กเกจที่จะออกมานั้นนะครับจะไม่มีการลดความเร็ว
หากใช้งานเกินก็จะปรับลดความเร็วไม่เกิน สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิตต่อวินาที

การแข่งขันที่ดุเดือด เป็นเพราะว่าทุกค่ายต้องการช่วงชิงลูกค้าให้ได้มากที่สุดก่อน
ที่จะมีรายใหม่เข้ามาสู่ในตลาดครับ
เพราะผู้บริโภคนั้นก็จะคิดหนัก หากว่าต้องย้ายไปใช้งานค่ายอื่น ๆ นั่นเองนะครับ